ทีมชาติไทยครับซึ่งช่วงนี้ถูกจับตามองในเรื่องของผลงานการแข่งขันที่อาจจะไม่เข้าเป้าในอาเซียนคัพ
ล่าสุดนะครับจะมีการเปิดตัวชุดแข่งขันใหม่ด้วยครับ
เตรียมเปิดตัวชุดแข่งขันในปี สองพันสิบเก้า ครับในวันอังคารที่จะถึงนี้ครับ
เพื่อปลุกใจนักเตะแล้วก็แฟนฟุตบอลชาวไทยทุกคนว่าจะลุกขึ้นสู้ใหม่หรือว่าจะล้มตลอดไป
อันนี้เป็นภาพตอนเปิดตัวนะครับชุดในฤดูการที่จะเพิ่งผ่านพ้นไปนะครับปีสองพันสิบแปดเนี่ยนะครับ
เดี๋ยวต้องดูว่าคอนเซ็ปต์จะเป็นอย่างไรสำหรับชุดใหม่เพราะว่ายังไม่มีการแจ้งล่วงหน้านะครับ
ถึง งานนี้นะครับว่าจะมีรูปแบบงานอย่างไรก็ไปติดตามกันได้ครับ
เจอกับอินเดียก่อน หก มกราคมเกมที่สองเจอบาเรน สิบ มกราคม
ที่สามเจอกับสหรัฐอารับเอมิเรตซึ่งก็เป็นเจ้าภาพนะครับ
ในการแข่งขันครั้งนี้วันที่ สิบสี่ มกราคมครับ